พวกพี่คนขับรถตู้วินเนี่ย
โดนคนมากระทืบถึงที่วิน

พวกเองอยู่เฉยดีแล้ว

ตลบทีเดียวแล้วก็มีเพื่อนๆเข้าไปช่วยห้าม คลิปนี้ผู้เสียหายส่งเรื่องไปยังเพจสายไหมต้องรอดนะครับระบุว่าช่วยแฟน

คุมวินรถตู้รังสิตทำร้ายแฟนหนูเป็นนายท่ารถตู้สิงห์บุรี
พวกมาเฟียจะมาขอเก็บค่าคุ้มครองจะเอารถตู้ผีมาวิ่ง
แฟนหนูคัดค้านเลยถูกหาเรื่องตลอด เหตุเกิดเมื่อ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความกับแฟนที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ตำรวจแนะนำบอกว่าคุณคุณอยู่เฉยเถอะ
ไอ้พวกนี้มันอิทธิพลมากเดี๋ยวกลัวคุณจะไม่ปลอดภัยอ้าว
ไปคุยกับเนี่ยแฟนผู้หญิงเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยนะครับแฟนผู้เสียหายเนี่ยเล่าบอกว่า
สามียังปวดตัวอยู่เลยพี่ปวดหัวตาพร่าขาช้ำเล่าบอกว่า

เจ้าของวินจะเอาในเบิ้มคนก่อเหตุออก
เลยให้สามีเนี่ยนะครับไปบอกในเบิ้ม
แต่ในเบิ้มเข้าใจผิดว่าสามีผู้ใส่ร้าย
จากนั้นในเบิ้มก็พาพวกมากระทืบครับ
ให้เราไปเอาคนนี้ออกเหลือเราคนเดียว
เราก็เราก็เลยอะโอเคพี่เจ้าของบริษัทให้มาเชิญออกนะอะไร
เขาก็เลยเกิดการเหมือนกับว่าไม่พอใจ

หรือไปอะไรเขาอันนี้คือเป็นปัญหาส่วนตัว
แต่ว่าก็ไปเรียกพวกมากระทืบเลย

เพราะว่าวันที่เก้าหนูมีคลิปเสียงก็คือ

หรือมึงจะตัวตัวก็ได้มึงจิ้มเลย

ทำไมในเบิ้มเขากล้าทำขนาดนี้
จากข้อมูลบอกว่าเป็นลูกน้องป่าดอครับ
ป่าดอเด็กเขาบอกเป็นผู้กว้างขวางในวินรถตู้ฮะ
ส่วนที่ท่ารถตู้รังสิตนะครับ
นายสัญลักษณ์ ปันวัฒนลิขิต
ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดนะครับนะฮะ
พาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบไอ้เรื่องที่ต่อยกัน
ส่วนเรื่องที่พาดพิงว่าจะเอารถรถตู้ผีเนี่ยวินเถื่อนนะครับมาให้บริการ

ทีมข่าวไปเจอกับนายปรีดาเรืองรอดหรือว่าเบิ้มฮะเบิ้มคนก่อเหตุนี่แหละ
เขายืนยันว่าไม่เคยเรียกเก็บค่าคุ้มครองและเอารถตู้เถื่อนมาวิ่งนะครับ
เป็นแค่คนปล่อยวินสายสิงห์บุรีแต่ยอมรับว่ามีปัญหาส่วนตัวกับผู้บาดเจ็บมานานแล้ว
เพราะว่าผู้บาดเจ็บพูดท้าไงมองหน้ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรบอกได้นะ
จะได้เจอทีเดียวนี่ที่เขาโดนท้าท้ากันด้วยคำพูดแบบนี้
ที่ชกต่อยกันนะครับแล้วเหมือนที่จะเห็นว่ามีการรุมเนี่ยเป็นเพื่อนในวินมาห้ามนะครับ
และที่บอกว่าเขาเป็นลูกน้องของป่าดอเด็กเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงครับ
เขาไม่ได้ไล่ออกครับเขาให้ผมทำงานต่อ แต่ อ่า
แต่ตัวเขาเจ้าของบริษัทไล่เขาออกเขาไม่ได้ไล่ผมออก
อย่างพี่เนี่ยสมมุติผมเป็นพี่เป็นผู้ชายพี่เป็นคู่กรณีกับผมเนี่ย
พี่มองหน้าผมมีอะไรเปล่า มีปัญหาอะไรผมว่าบอกได้นะจะได้ทีเดียวเลย

เขาพูดกับพี่แบบเนี้ยถ้าผมพูดกับพี่แบบเนี้ยพี่ทำไง เออก็
คงไม่รอนะพี่นะคงจะต้องแบบมีหมัดมีอะไรกันหน่อยนะพี่
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับพันธบทเอกอภิชาติทองแพร
ท่านผู้กำกับการสภประตูน้ำจุลาลงกรระบุว่า
ตำรวจรับแจ้งความนะและส่งตัวผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกาย
มาแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป
แล้วที่อ้างว่าตำรวจอยู่เฉยแล้วมีผู้มีอิทธิพล
ท่านยืนยันแล้วนะท่านภูมิกับยืนยันแล้ว